ขอเริ่มจุกแรกด้วยตัวเลขกันเลยดีกว่า

คุณผู้ชมแม้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเพิ่งออกแบบผ่าน

ระหว่างที่นักร้องสาวแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงแล้วก็บอสโจ
เขายกทีมกันไปใช่ไหมแก้บนนี่สารแม่ฮันนี่ศรีสะเกดนะ
ขอโชคขอลาบจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่มาเนี่ย
รับทรัพย์งวดที่ผ่านมาติดกันด้วย
งานนี้เหล่า เอฟ ซี นะฮะเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยนะ
ว่าเมื่อไหร่เรียกเป็นเจ้าแม่แล้วนะ

แล้วแก้บนแล้วน้องต้องทำอะไรล้วงลูกปิงปองนำโชคไง
แต่ระหว่างที่อยู่นะฮะอยู่ที่นี่นะฮะ
บอสโจโยมนินเนี่ยหัวหน้าคณะเขาก็มีเลขมาให้แฟนคลับนักเสี่ยงโชคได้พากันซูมกันก่อน
เมื่อวานนี้ค่ะบอสโจคือมอบรถตู้ประจำตำแหน่งเอาไว้ให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ใช้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างๆนะคะเอฟซีก็ทันทีเลยจ้ะโฟกัสมาพร้อมกับ memory
ป้ายทะเบียนรถของเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งนะคะป้ายทะเบียนรถก็คือหนึ่งนหนูขอควายแปด

แต่ดิฉันเชื่อเลยว่านอกจาก เอฟ ซี จะโฟกัสป้ายทะเบียนรถน้องอุ๋งอิงกันแล้วเนี่ยนะ
ก็เหลือไปโฟกัสทะเบียนรถป้ายแดงของบอสโจอีกด้วยคุณดูเอาเองละกัน
กไก่ห้าสองห้าหนึ่งขอนแก่น ห้าสองห้าหนึ่งขอนแก่น วนมาอีกแล้ว เลข เลขห้ามาเหรอ เออ
ส่วนนักร้องหนุ่มคนนี้ไม่รู้เกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่าแต่มีเรื่องให้ตกใจค่ะ
แซคชุมแพรคุณฟังข่าวนี้แล้วคุณระแวงเลยนะเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย
ระแวดระวังก่อนดูดีก่อนไอ้ตรงชักโคกเนี่ยนะฮะ
เปิดมาปุ๊บเจองูปั๊บ งูมันโผล่นี่นี่จากชักโครก เฮ้ย
คุณผู้ชมอุ้ยนะคะคลิปนี้ค่ะแซคโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก
แล้วก็บอกว่าด้านโผล่มาตอนปวดแบบ ปวดหนัก
แล้วจะกล้านั่งไหมล่ะเออพูดภาษาบ้านเราก็หดหายกันหมดอะ
ไม่ไหวนะ หดไปเลยครับงูเขียวพระอินทร์นะฮะ
เหล่าเอฟซีเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงพร้อมกับพร้อมกับอะไร
อะไร ถามหาเลขที่บ้านอีกเออนี่แค่เห็นชักโครกเขานะถามหาเลขที่บ้านแล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวของเราทำหน้าที่อุ้ยเรื่องแบบนี้ ไปดู
โครกเขาเหรอ ไม่ใช่ดูชักโครกอย่างเดียว ไปนู่นถามแซคบ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งหก หนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งหก อืมแล้วตัวใหญ่
คนบอกว่า เอาไป ตีวนใหม่ก็ได้นะ เก้ากับหกอะ เธอ อา
มันเป็นเลขศูนย์ งูมันเลื้อยยาวมาเป็นเลขหนึ่ง
เอาเองแล้วกันคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆคือดูก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ

พร้อมเพลียงนะฮะถ้ายังฉันขอแถมข่าวที่เกี่ยวกับตัวเลขให้อีกสักหน่อยนะฮะเฮ้ย
พี่ยิ่งยงยอดบัวงาม
ไปร่วมเป็นสักขีพยานความรักของบ่าวสาวป้ายแดง
ด้วยความที่เป็นคนชื่นชอบในการเสี่ยงโชค
รู้ไงแฟนคลับตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
งานนี้ไม่ได้พาไปดูบ่าวสาวหรอก
ไปส่องเลขทะเบียนรถป้ายแดงของเจ้าบ่าวเขาซะเลย
ถูกอกถูกใจแฟนคลับไปเต็มนะคะ

เดี๋ยวไปฟังการพรีเซนต์เลขเด็ดของพี่ยิ่งยงกันหน่อยค่ะ

แต่ที่ภาคภูมิใจที่สุดคือนี่ เลขนี้

วันนี้วันเรียกว่าวันมงคลนะ

เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ไม่ต้องไปรู้เขาเอายินดีด้วยแต่ว่าเราดูตัวเลขไว้ก็เผื่อเราจะได้ยินดีในงวดถัดไป